ทีนี้ดูทางนายกรัฐมนตรีบ้างนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ออกมาระบุนะคะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดถ้ำอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ทรงรับสั่งให้ดูแลครอบครัวผู้สูญหาย

เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างเรียบร้อยรัดกลุ่ม

ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
ที่สุดนะครับ พระบารมีปกเกล้านะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรง ติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดนะครับ ได้รับสั่งผ่าน
ท่านราชเลขาธิการ ในพระองค์นะครับท่านเลขามาให้ให้ดูแลให้ดีที่สุดนะทั้งครอบครัว นะครับ
ทั้งการช่วยเหลือทั้งการ ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ต่างๆต้องต้อง
มีแผนในการดำเนินการที่รัดกุมนะครับไม่ให้เกิดการสูญเสียใดๆทั้งสิ้น ท่านท่านทรงติดตามตลอดเวลานะครับ
จนกระทั่งถึงวันนี้เมื่อเช้าผมก็ได้รับจากท่านราชมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ขณะเดียวกันสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์

ก็ได้โปรดให้นางมาริสาสมบัติบูรณ์
ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาพร
ฝ่ายกิจการพิเศษและโครงการตามพระดำริ
เชิญเงินพระราชทานจำนวน ห้าแสนบาท
มอบให้กับนายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณ

เพื่อที่จะนำไปให้กับนายนรงศักดิ์โอสธนากร

ในการใช้จัดซื้อพวกอาหารยาสิ่งของจำเป็นต่างนะคะ
เพื่อมาใช้ในการปฏิบัติภารกิจ
ช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตอย่างเร่งด่วน
ซึ่งพระองค์ก็ทรงห่วงใยในความปลอดภัย

พระราชทานคำอำนวยพร

แก่ผู้ที่ประสบภัยแล้วก็ผู้ปฏิบัติงาน

และประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดถ้ำ
ทั้งเจ้าหน้าที่และทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ขอให้พระคุ้มครองทั้งคนช่วยและคนถูกช่วย
คุณผู้ชมครับขณะนี้ทีมข่าวของเราก็มีการเตรียมความพร้อมนะฮะ
ว่าจะรายงานสดเข้ามาให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณถ้ำหลวง

คุณวัชรีดวงสายทีมข่าวของเราก็รายงานมา

เผื่ออัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ
เจ้าหน้าที่ทุกคนออกมาอยู่ภายนอกหมดแล้ว
ก็ต้องวางแผนในการปฏิบัติงานกันต่อนะครับ